ข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเมืองย่าโมค่ะ
คุณตั๊กกะแตนโชลดานะคะก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนอาจจะฟังข่าวของเธอ
เรื่องที่เธอเนี่ยแต่งงานแล้วแล้วก็กำลังอยากจะมีทายาทออกมานะคะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าความหวังของเธอตอนนั้นเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยแทบจะหมดหวังเลย
หลังจากที่คุณหมอตรวจพบเชื้อก่อโรคมะเร็งที่บริเวณปากมดลูก
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยค่ะก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษสาวตั๊กแตนนะคะ
โดยเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายแข็งแรงดีแล้วนะคะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ก็ยังไม่ประมาทค่ะก็จะหมั่นไปตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำด้วย
ส่วนเรื่องทายาทนะคะตอนนี้บอกเลยว่าคุณหมอเนี่ยอนุญาตให้มีได้แล้วนะ
ซึ่งเธอก็ปล่อยให้มีไปตามธรรมชาตินะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทายาทตัวน้อยก็ยังไม่ยอมมาค่ะ
จริง ๆ ก็คืออยากมีนะ อยากมีมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ก็คือคงปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ซึ่งตอนนี้ก็บุกงานสู้งานถ้ามีมาเมื่อไรก็เฮอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ไม่ได้ปรึกษาใครเลยปรึกษากันแค่สองคน

แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออสนุกดีเรามีความสุขดีอะไรอย่างนี้
ซึ่งการกลับมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าไงง่องนะคะ
หลังจากที่สาวตั๊กกะแตนชนลดาเนี่ยสละโสดไปใช้ชีวิตใช้ชีวิตคู่กับแฟนแฟนนุ่ม
ก็คือนักร้องต่างค่ายคุณเพชรสหรัฐเกือบ๑ปี
ก็ทำเอาแฟนเพลงถึงกับร้องว้าว
เพราะว่าเธอมาพร้อมกับแนวเพลงสไตล์ใหม่นี้
คุณผู้ชมดูกับลุคการแต่งตัวที่แหมแซ่บเหลือเกิน
ลุคนี้เผ็ดร้อนแรงสุดนะคะ
ซึ่งต้องบอกนะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความแซ่บนี้
ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณสามีนั่นเองค่ะ
เวลาออกทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยเราก็อยากมีเพลงที่สนุกมัน
ไม่ใช่แบบไปคอนเสิร์ตแล้วถือหมอนไปด้วย
อยากมีเพลงแบบนี้บ้างแนวนี้บ้างอะไรอย่างนี้

ซึ่งเขาพอได้ฟังผลงานเพลงปุ๊บเขาก็เออเห็นด้วย

เพลงก็มาแนวแบบว่าลูกทุ่งสมัยใหม่
สไตล์การร้องนะปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณตั๊กกะแตนเนี่ยก็จะเป็นเพลงลูกทุ่ง

จากแฟนเพลงแล้วก็ทำให้แฟนเพลงหายคิดถึงได้เยอะเลย
ใช่มาในแนวใหม่ด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไร

ไฟเกียวนี่สำคัญเป็นคนออกแบบให้ด้วยนะครับ
คุณตั๊กกะแตนชนระดาในอีกลุคก็ต้องบอกว่าสวยไม่แพ้กันนะคุณนะ